เรื่องของเศรษฐกิจป่าท้องเราก็ต้องเป็นห่วงนะ
จากวิกฤตโควิดที่ผ่านมานะฮะดังนั้นไทยรัฐกรุ๊ปเองจะมีการจัดงาน
เสวนาที่ยิ่งใหญ่นะฮะพูดถึงการเสวนานี้ก่อนนะครับ
เพราะว่าไทยรัฐกรุ๊ปร่วมกับกลุ่มปตท.
จัดเวทีเสวนาครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีในงาน
ภายในงานจะมีการจัดเวทีเสวนาในหัวข้อเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า
จุดยืนของไทยในเวทีโลกเพื่อเป็นพื้นที่สื่อกลาง
ระหว่างผู้กำหนดนโยบายและภาคธุรกิจ
เพื่อวันพรุ่งนี้ของเศรษฐกิจไทยนะครับ ประกอบด้วยผู้เสวนาที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศนะฮะ
ถ้าทางด้านของนโยบายก็มีนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังดรเศรษฐวุฒิสุทธิวาฒนฤพุทธนะฮะ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนายดานุชาพิชยนันท์นะครับ
เลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รวมถึงการปาฐกถาพิเศษนะครับ
โดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับ
งานนี้ต้องเน้นย้ำกันซะหน่อยใกล้ถึงแล้วนะคุณนะ
จะมีขึ้นวันพุธที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แล้วนะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะฮะ
ซึ่งคุณผู้ชมที่สนใจนะถามว่าเราจะรับฟังรับชมได้ทางไหน
ได้ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเวลาที่ผมบอกไป
หรือว่าสามารถติดตามความเคลื่อนไหวด้านเศรษฐกิจที่น่าสนใจ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะครับก็เราจะมีสกรูป
มีเรื่องราวเกี่ยวกับเศรษฐกิจให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะฮะ

คุณผู้ชมคือต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่สถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยทำเอาหลายคนเนี่ยเซแล้วก็เป๋ไปเลยนะคะ
ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องทั้งเรื่องของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป
ก็ปรับตัวได้บ้างก็ปรับตัวไม่ได้นะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าไปถามรัฐบาลซึ่งเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ย
เขาบอกว่าเขามั่นใจว่าจะสามารถที่จะ รับมือได้
แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีวัคซีนก็ตามนะคะ
ติดตามได้จากคุณทัศนัยโค้ดทองค่ะ
ตลอด สิบ เดือนที่ผ่านมากับการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในไทย
ได้สร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก
ว่าจะใช้ชีวิตกันอย่างไรให้ปลอดภัย
จะติดเชื้อหรือไม่และถ้าติดจะต้องทำอย่างไร
จนถึงวันนี้แม้สถานการณ์จะดีขึ้นแต่ก็ยังคงอดกังวลใจไม่ได้
เพราะว่าเรากลัวจะไปไหน
อะไรเราก็ไม่ค่อยกล้าอะไรอย่างนี้มันก็กระทบ
หรือว่าเราจะมาค้าขายอะไรดีเราก็นึกอยู่ตลอดเวลา
แต่ไม่มาก็ไม่ได้เราต้องทำมาหากินก็ต้องมา
ก็กังวลแหละเนอะมันกังวลมากด้วยสิ

อยากให้มาไวสิเจอจะได้โรคนี้จะได้ไม่มี
อย่างน้อยก็บรรเทาเบาบางไปก็ยังดีใช่เปล่า
แต่เพื่อความอยู่รอดบางส่วนก็เลือกที่จะปรับตัว
ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยและอยู่อย่างพอมีพอกิน
ประคองตัวเองเพื่อรอให้สถานการณ์กลับมาดีเหมือนเดิม
ควรจะเซฟตัวเรายังไงประหยัดยังไงเราจะอยู่รอด
ไม่ต้องแบบรัฐบาลช่วยเขาก็ดีแต่เราก็ต้องช่วยตัวเองก่อนใช่ไหม
ก็บางอย่างเราไม่ต้องซื้อเราก็ไม่ซื้อ
บ้านอยู่ในสวนแล้วก็เก็บผักเก็บย่าทานไป
มันธรรมดาแล้วลูกอย่างนี้เราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย
ไม่ใช่เขาจะช่วยเราตลอด
ขณะที่รัฐบาลก็ยังคงยืนยันว่าสามารถควบคุมการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดี
หากพบผู้ติดเชื้อก็สามารถรักษาให้หายได้แม้จะยังไม่มีวัคซีนก็ตาม
และได้เตรียมออกมาตรการผ่อนปลนให้นักท่องเที่ยวต่างชาติในกลุ่มที่ปลอดภัยเดินทางเข้ามาไทยได้
เพราะเข้าใจกลุ่มคนที่ต้องพึ่งพามรายได้จากภาคการท่องเที่ยว
เราฟังประชาชนเหมือนกันไม่ใช่ว่าผลักดันแบบไม่ลืมหูลืมตา
มีประชาชนบางกลุ่มบางส่วนมีนักวิชาการบางส่วนก็ยังบอกว่าไม่คุ้ม
ไม่ ควรที่จะใช้มาตรการนี้เราต้องเข้าใจคนที่วันนี้ไม่มีรายได้
คนที่หาเช้ากินค่ำคนที่พึ่งพาสิ่งประทังชีวิตเนี่ยจากการให้บริการการท่องเที่ยว
คนขับรถไกด์กุ๊ก พนักงานตามโรงแรม นะครับ เจ้าหน้าที่ รถทัวร์รถบัสสนามบิน นะ สายการบินอะไรต่างๆ
คนเหล่านี้เขาไม่ได้มีเงินเดือนประจำไม่ได้มีบำเน็ตบำนาน
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องนึกถึงพวกเขาด้วย
จับคู่กับประเทศที่มีมาตรฐานในการควบคุมป้องกันการติดเชื้อนะครับ
สำหรับคนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยที่ยอมรับมาตรการ
ทางรัฐบาลก็ได้พยายามออกมาตรการต่างๆนะครับเพื่ออำนวยความสะดวก
เพราะเราก็ต้องการรายได้ ประเทศเราเนี่ยพึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวมาก
ถ้าเราไปตัดการท่องเที่ยว ของคนต่างชาติเลยเนี่ย
มันก็เท่ากับเรากรีด เฉือนเนื้อตัวเอง นะครับ
เราก็พยายามที่จะหาวิธี อำนวยความสะดวกให้มากที่สุดนะครับ ทัศนัยโคตรทองข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน